เราจะมาดูว่า คุณลุงอายุหกสิบห้าปี นะครับ
มีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยสองร้อยแปดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกล้องวงจรปิดครับ
วินาศสันตโรเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหนี่มันยังเช้าๆอยู่เลยป่ะพี่เบิร์ต
โอ้โหเช้าดิแล้วชนเนี่ยนักศึกษากำลังข้ามถนนชนแล้วมอเตอร์ไซค์ลาก
ชนลากมาเลย เหรอ ไอ้ ที่ทับก็มี โอ้ แล้วติดอยู่ข้างหน้านี่ก็ มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเนี่ย
มอเตอร์ไซค์อะดิไถมาเนี่ยไถมาจะชนตรงนี้อีก โอ้มาจอดตรงนี้
กล้องวงจรปิดของศูนย์ควบคุมเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่จอดให้นักศึกษานะครับ
ข้ามทางม้าลายแล้วก็ชนนักศึกษาที่กำลังข้ามทางม้าลายเจ็บไปสามก่อน
จากนั้นก็ขับหนีฮะขับหนีโดยมีรถจักรยานยนต์ติดอยู่ข้างหน้าน่ะน้ำแข็ง
ไถมาไถมาไถมาไถนาได้ประมาณสักร้อยเมตร
รถเก๋งคันเดิมก็พุ่งชนนักศึกษาที่เดินอยู่ริมถนนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปอีกคนนึงนะครับ
แล้วรถก็ไปชนท้ายรถเก่งที่จอดอยู่ริมถนนอีกคันหนึ่งจับตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หน้าวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะสิบโมงเช้าของ สิบหก พฤษภาคม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคนและได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
มีรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียหายหนึ่งคันและมีรถเก๋งถูกชนท้ายพังเสียหายอีกหนึ่งคัน
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่านักศึกษาผู้หญิงเคาะร้ายอายุสิบเก้าปีที่ถูกชน
เธอมีอาการเลือดคั่งในสมองต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
ส่วนคนขับรถยนต์คันก่อเหตุทราบชื่อคือนายจำรูนอายุหกสิบห้าปีแล้ว
ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปนะฮะ